มาดูต่อกันที่ละครดีทางช่องไทยรัฐทีวีกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าโกยใจแฟนคลับไปเต็มเลยนะคะ
สำหรับละครใหม่แกะกล่องค่ะ
เรื่องไอ้ข้าวแกงนั่นเองค่ะคุณผู้ชม

เรื่องนี้แน่นอนนะคะได้พระเอกวัยรุ่นน้องนีฟ
รัฐนันมาประชันกับนางเอกน้องใหม่ค่ะน้องแพมธารดีนั่นเอง
ซิงผลงานการแสดงเรื่องแรกนะด้วยความสดใหม่แล้วก็เนื้อหาที่แบบ
ให้กำลังใจคนกล้าที่แบบตามล่าความฝันคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็วีดีโอคอลพูดคุยกันกับคู่พระนางนะ
รวมไปถึงสองนักแสดงนำค่ะ
น้องมาร์คคณัสนันที่รับบทแรปเปอร์หล่อแต่แบบแอบร้ายอะไรอย่างนี้นะฮะ
และน้องวินเซนค่ะเพื่อนสนิทพระเอก
รวมไปถึงความประทับใจกับละครไอ้ข้าวแกงนี้นะคะ

ว่ากระทั่งอย่างแบบอื้นชั่วอย่างแบบดีกว่ากระทั่งหล่อหวัดที่ยิ้ม
ล่ะคะ อ๋อ ไม่

อันนี้พี่แซ วอันนี้ อีอี

พี่ลงจะให้มาเรียนกีต้ามาให้มาจับคอร์ด

ที่มากเลย ทำไมแรปต้องร้ายล่ะคะ อ่า

เป็นตัวละครที่ชื่อแม็กซ์เนี่ยครับ
การที่มาทำละครเรื่องไอ้ข้าวแกงนะครับผม
ก็ได้ร่วมทำเพลงกับละครด้วย
อาทิตย์ครับ ตอนนี้เปลี่ยนเวลาแล้วครับ จากสี่ทุ่มเนี่ยเป็นสามทุ่มครึ่งครับผม เริ่มอาทิตย์นี้วันที่ ห้า กันยายน ติดตามได้นะคุณผู้ชมนะไปตามล่าหาความฝัน
กันทั้งสายแรปสายร็อกคือห้ามพลาดเลยแล้วบอกเลยว่าครอบครัวใน เรื่องเนี่ย เป็นสไตล์แบบขายข้าว แกง งั้น ฉันจะ ช่วยพิสูจน์เอง
ลูกมีความฝันแล้วก็พยายามต่อสู้กับความฝันตัวเองนั่นเอง
เวลาใหม่เจอกันคืนนี้เร็วขึ้นนะฮะ
ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางไทยรัฐทีวี

ก็เป็นละครดีนะคะจากค่ายทวินเฟรมค่ะ
ฝากไว้ด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ